มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะโอ้โหภาวะ
กลัวค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคุณหมอเป็นสัตวแพทย์
อยู่คนเดียวนะผู้หญิงด้วย
แล้วปรากฏว่ามีใครก็ไม่รู้เข้ามาในบริเวณบ้าน
มานอนอยู่ตรงหน้าบ้านไม่ใช่แค่มานอนอย่างเดียว
ทำอะไรบางอย่างกับกล้องวงจรปิดด้วย
นี่เอาให้ดูเลยค่ะห้าทุ่มกับเที่ยงคืนแล้วนะ
ผู้ชายคนนี้ที่เขียนว่าในดินเนี่ยเขาเดินเข้ามา
แล้วจู่แบบเฮ้ยพอเข้ามาในบริเวณตัวบ้านอะ
แล้วหลังจากนั้นเหมือนกับเขาเดินเป็นบ้านของเขาเลยคุณผู้ชม
อันนี้เป็นคลินิกรักษาสัตว์อยู่ที่ตำบลเนินพระ

แล้วเนี่ยให้ได้ดูหลายมุมอันนี้คือตอนตีหนึ่งยี่สิบสามใช่ไหม
ในดินเข้ามาปั๊บแล้วก็เดินวนไปวนมา
เดินวนไปวนมาไปโผล่หน้าต่างบ้างไปอยู่แถวตู้เย็นบ้าง
วนอยู่แบบหลายชั่วโมงอะค่ะ
แล้วมันมีช็อตที่แบบเขาก็ไปนอนนอนแบบนอนเลยด้วยนะ
นอนแล้วเนี่ยช็อตนี้ให้ดูเขาออกไปอยู่ตรงลานหน้าบ้าน โอ้
ตรงลานย่าเหรอ เออ ใช่แล้วก็มีมานอนตรงไม้ระแนงอะไรตรงนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ทีนี้ มันมีจังหวะที่เขาอะเนี่ยเห็นไหม ดูสิ เหมือนทำเป็นบ้านของตัวเองอะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชมเขาไปหยิบเหมือนกับเชือกผูกมีดอะแล้วก็แกว่ง ครับ โอ้โห
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าพฤติกรรมเขาอะเขาทำอะไรค่ะ พอไปทำเนี่ยเขาเดินมาตรงกล้องวงจรปิดตรงนี้นะคุณผู้ชมโอ้โห ฟาดแล้ว อ๋อ เดี๋ยวให้ฟังเสียงตรงนั้นนิดนิดนึงด้วยนะนะอะลองลองลองลองดูค่ะ อุ้ย ฟาดเหรอฟาดกล้องเห รอ
นี่ช่วงเวลาแบบตีสี่จะตีห้านะตั้งแต่เข้ามายังไม่เที่ยงคืนอะ
ดอมคิดดูสิ ใช่แล้วนี่กล้องวงจรปิดมันแบบ นี่อยู่สี่ห้าชั่วโมงอะ
หัน ทิศทางมา ทางนี้จังหวะนี้จริงๆเห็นหน้าเขาชัดเลยนะ โอ้โฮหันไปเลย
ว่าเขาก่อเหตุแบบนี้แล้วเหมือนกับเขาจะให้จะทำลายกล้องวงจรปิดอะค่ะ
เสียงที่มันดังอยู่เนี่ยแหละเลยทำให้สัตวแพทย์หญิงวาลิกา
จิตจันทึกหรือว่าหมอเฟิร์นหมอเฟิร์นเนี่ยเป็นเจ้าของคลินิก
อยู่ในคลินิกนอนอยู่ในบ้านตื่นขึ้นมาแล้ว จังหวะที่มองผ่านหน้าต่างมา อืม
แล้วมาเจอช็อตเนี้ย ใครไม่หลอนบ้างอะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม เห็นไอ้ดินพอดี
คือหลอนมากนะมามองอยู่ตรงกระจกแบบนี้แล้วหมอเฟิร์นเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวอะค่ะ
โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลยอยากให้ตำรวจรีบมาปรากฏว่าไม่มีคนรับ
สุดท้ายนะ ไม่มีคนรับ โทรเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งไม่มีคนรับ
ทำยังไงเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายขนาดนี้แล้วหมอเฟิร์นต้องโทรหาพ่อค่ะ
ทุกเบอร์ที่นึกออกอะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ชายเก้าหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่ง

ก็ไม่ติดเลยตัดสายเราหมดเลยก็เลยวางไป
พอวางปุ๊บก็เลยโทรหาคุณพ่อเลยค่ะทันทีหลังจากที่โทรจากตำรวจ
ซึ่งบ้านคุณพ่ออยู่ห่างจากคลินิกเกือบยี่สิบโลได้
คือเข้าใจเข้าใจคนอารมณ์ตกใจนะแม้กระทั่งบางทีเบอร์ง่าย
ที่เราคิดว่ามันจะนึกออกแต่ตอนนั้นจังหวะนั้นมันนึกไม่ออกอะค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยพ่อมาช่วยนะแล้วตอนที่พ่อมาถึงน่ะหกโมงเช้าแล้วค่ะ
แปลว่าอยู่ในบ้านตรงนี้ตั้งหกชั่วโมงอะแล้วพ่อมาถึงนะเอามีดพระไปขู่อะ
ให้มันออกมาจากใต้โต๊ะเพราะว่าดินไปแอบซ่อนอยู่ในใต้โต๊ะไง
ตอนแรกนะในดินไม่ออกมาพ่อตะโกนไล่สุดท้ายดินออกมา
แล้วปั่นจักรยานออกจากบ้านไปเฉยเลย
คุบตัวจับได้แล้วถูกป่ะแต่พ่อก็ไม่กล้าไปจับไง
เพราะก็ไม่รู้ว่ามีอาวุธอะไรอย่างอื่นไหมสุดท้ายนายดินออกมาแล้วมันก็ขึ้นจักรยานปั่นหนีไปค่ะ
พอตำรวจมาถึงนะในดินไปแล้วใช่ไหมตำรวจบอกแบบนี้อ๋อดินน่ะสติไม่สมประกอบ
แล้วหมอเฟิร์นบอกว่าคุณตำรวจงั้นจับไปดำเนินคดีได้ไหม
ตำรวจบอกว่าอ๋อจับไม่ได้หรอกคุณคือเขาเป็นคนบ้าจับไปก็ต้องปล่อยตัวออกมาอยู่ดี
อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจบอกหมอเฟิร์นค่ะหมอเฟิร์นบอกว่าโหแล้วถ้าเกิดว่าจับไม่ได้
จะปล่อยให้เขากลับมาสร้างความเดือดร้อนแบบนี้อีกหรือเกิดวันดีคืนดีคืนนี้คืนพรุ่งนี้
ดินกลับมาแล้วดินมีอาวุธมากกว่าเดิมแล้วดินมาทำร้ายหมอเฟิร์นทำไง
อันนี้มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะ ครับ